สวัสดีค่ะ คุณชนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในรายการ คู่กัดสะบัดข่าว โอ้โห
มันเป็นเสียงที่คึกคักมันเป็นเสียงที่เรียกรอยยิ้มในช่วงบ่ายแบบนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ใครที่กำลังจะหลับบอกเลยว่าหลับไปเลยครับ หลับแป๊บเดียว ไม่ได้
แป๊บเดียวงีบแค่ประมาณสักสิบวินาทีแล้วคุณรีบ ตื่น ตื่นขึ้นมาเลย
มาดูพวกเราในช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณก็บ่ายสามครึ่ง
ใช่แล้วค่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มเราจะอยู่กวนคุณผู้ชมแบบนี้แหละจะมีเสียงเจี้ยเจ้าของเราสองคน
ทะเลาะกันคุยกัน วิพากษ์วิจารณ์กัน ทุกในแง่มุมทุกข่าวต่างให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบนี้นะจ๊ะ
แต่อยากจะชวนคุณผู้ชมคุยด้วย นะ เรื่องของ ยุคปัจจุบันนี้โควิด สิบเก้า คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเครียดจังเลย
เอางี้ละกันบางทีใครหลายคนเนี่ยเวลาเรียกชื่อโควิดสิบเก้ารู้สึกเครียดนะ
พอพูดชื่อมาปุ๊บ รู้สึกละเหี่ยใจเอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อโควิดได้เนี่ยเออเราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดีคะ
จะชื่อเป็นดอกไม้ไหมหรือจะชื่อเป็นชื่ออาหารหรือจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมลองช่วยกันคิดหน่อยผ่อนคลายความเครียดกันหน่อย
แต่บอกเอาไว้ก่อนคือที่เรามาให้เปลี่ยนชื่อเนี่ยอย่าไปคิดไปในแง่มุมไม่ดีคือที่เราให้มาเปลี่ยนชื่อเผื่อว่าจะจำง่ายแล้วมันเป็นชื่อที่แบบว่าสามารถทำให้เรารู้สึกตระหนักถึงความอันตรายของเจ้าโควิด
เราจะได้รู้จักป้องกันตัวเองและเป็นการเหมือนฝากเตือนคนอื่นเวลาเราเรียกชื่อนี้ว่าเออนี่มันคือเรื่องของโควิดนะ
ค่ะอย่าไปคิดมากมายไม่ใช่ข้อสอบนะคะคุณผู้ชมส่งมาคุยกันเพลิน

ส่วนในวันนี้นะครับเรื่องราวของเรามันก็หลากหลายนั่นแหละ
รับวันศุกร์แบบนี้ซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
โกลาหลล่ะค่ะเมื่อคนกลุ่มนี้รวมตัวกันว่าแต่เข้ามาทำไมถ้าอยากจะรู้ต้องตามต่อ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้มารับน้อนเหล่านี้ไปทีนะเธอเจอเทอีกแล้วเจ้าไดโนเสาร์เหล่านี้เขาว่าโดนเทอีกแล้ว

ปูประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเอ๊ะนี่ปูหรือตัวอะไร
เออทำไมมันแปลกแบบนี้อะเดี๋ยวมารอดูกันให้ดี
เอ้าคุณผู้ชมอย่างที่คุณชิสาบอกปูประหลาดนี่ไงล่ะฮะ
มันเป็นปูที่แทบจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
วันแต่ก่อนหน้านั้นมันเป็นภาพอะไรที่เป็นจุดเล็ก
เราก็จะมีคำตอบให้เช่นเดียวกัน
บอกแบบนี้ดีกว่าว่าตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว โอ้โห
ส่วนไอ้ตัวเล็กที่เห็นสีน้ำตาลนั้นมันก็มีชื่อเรียก
อยากจะรู้จริงมันมาเกาะตามแขนตามขาคนทำไม

ถูกต้องแต่ช่วงแรกนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาหาคำตอบ
ช่วงนี้หลายประเทศทั่วโลกก็รณรงค์ฉีดวัคซีน

อย่างอเมริกาเขาก็ฉีดกันไปได้เยอะ
ใช่ทีนี้เขาก็เลยมีการแบ่งปันวัคซีนให้กับประเทศต่าง
ทั่วโลกเลยคุณผู้ชมและจะบอกนะว่าไทยเราก็ติดโผล่จะได้รับวัคซีนกับเขาด้วยนะ
เออมีรายชื่อแบบนั้นจริงงั้นไปดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
นี่นี่คนนี้ โจไบเดน คนนี้เลยผู้นำสหรัฐ นี่คนล่าสุดนะฮะ
ซึ่งเป็นประธานาธิบดีตอนที่เขา ออกมาหาเสียงเลือกตั้ง
เขาก็ประกาศเลยนะว่าถ้าหากว่าเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเนี่ย
นโยบายหนึ่งคือเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
แล้วตอนนี้เขาก็ทำได้ดีเลยนะสุดท้ายเนี่ยนะคะเรื่องนี้เขาก็ออกมาแถลงประกาศเอาไว้ว่า
เดี๋ยวจะแบ่งปันวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบห้า ล้านโดส
ให้กับประเทศต่างๆทั่วโลก นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนดำเนินการของสหรัฐ
ที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมและจริงแล้วเนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่า
จะมอบทั้งหมด แปดสิบ ล้านโดส และส่งให้ทั่วโลกภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้
คุณผู้ชมคะมีเอกสารที่ธรรมเนียบขาวเขาเผยแพร่ออกมาด้วยนะคะ
ซึ่งรายชื่อเนี่ยมีหลายประเทศหนึ่งในนั้นก็มีไทยอยู่ในนั้นด้วย
เป็นข่าวดีนะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับทางสหรัฐเนี่ยเขาเปิดเผยอีกนะว่า
วัคซีนเนี่ยจะแบ่งปันเนี่ยนะเบื้องต้น ยี่สิบห้า ล้านโดส
ขององค์การอนามัยโลกไล่เลี้ยงแบบนี้แล้วกันนะครับ
ล้านโดสเนี่ยสำหรับภูมิภาคอเมริกากลาง
ล้านโดสขออภัยอย่างแรกคือหกล้านโดส
สำหรับภูมิภาคอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ส่วนเจ็ดล้านโดสนะครับ
ก็จะแบ่งปันสำหรับภูมิภาคเอเชียซึ่งก็มีไทยอยู่ในนั้นด้วย
ดอกจันตัวใหญ่ๆไว้เลยนะครับแล้วก็ห้าล้านโดสเนี่ยไปยังชาติในแอฟริกา
แล้วก็ต่อจากนี้หกล้านโดสจะไปยังประเทศที่ประสบปัญหาการระบาด
ประเทศที่เจอกับวิกฤตรุนแรงรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตร
อย่างเช่นเม็กซิโกแคนาดาเกาหลีใต้เป็นต้นนะจ๊ะ
งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะคะว่าจากที่ไทยแลนด์เนี่ยที่วงเอาไว้แบบนี้
ว่าติดโผล่กับเขาด้วยเนี่ยนะคะจะได้รับจริงหรือเปล่า
ซึ่งไทยเราเนี่ยก็เคยขอมาหลายทีแล้วขอวัคซีนหน่อยขอวัคซีนหน่อย
แต่เขามองว่าบ้านเราไม่ใช่ประเทศยากจนคุณไม่มีสิทธิ์นั้น
เอ๊ะแต่พอมีรายชื่อออกมาแบบนี้เดี๋ยวรอดูนะ
คือเล่าให้ฟังตามข่าวนะอย่าไปดามงดราม่าเรื่องของวัคซีน
กลับมาดูสถานการณ์ในบ้านเรากันหน่อยนะครับ
หลายคนก็ยังลุ้นอยู่ในวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้
จะได้ฉีดจริงหรือไม่คืออย่างนี้ละกัน
ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันมันมีข่าวออกมาเยอะแยะมากมาย
เรื่องของความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกับวันที่๗
เพราะหลายคนเขาลงทะเบียนเอาไว้ สรุปว่าจะโดนเทจะโดนแกล้งหรือเปล่าบางคนบอก
นั่นสิจะได้ฉีดไหมจะมีวัคซีนพอหรือเปล่า
คือตอนนี้ทางภาครัฐนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเข้ามายืนยัน
เพื่อสร้างความมั่นใจว่าวันที่เจ็ดนี้ได้ฉีดอย่างแน่นอนครับ
ขณะนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขกำลังจัดส่งวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปให้ทั่วประเทศเลย
นับเนี่ยก็ประมาณสักสองล้านโดสและจะทยอยส่งเพิ่มอีกตลอดเดือนมิถุนายน
แล้วยืนยันนะครับว่าทุกจังหวัดจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้อย่างแน่นอน
บอกเลยว่าพร้อมกันทุกพื้นที่เขาแสดงความมั่นใจออกมาแบบนี้นะจ๊ะ
อยากให้ทุกคนมั่นใจนะว่าเริ่มจันทร์หน้าเจ็ดมิถุนายนได้ฉีดกันแน่นอน
แล้วก็ขอให้เราชาวไทยวางใจเรื่องวัคซีนกันได้เลย
เพราะว่าถ้าหากเราจะเปรียบเทียบเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
ยิ่งฉีดเร็วได้เท่าไหร่ฉีดได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
เหมือนว่าถ้าเราลงไปในสนามรบเราก็จะรบชนะนะชนะไวรัสนี่แหละ
รวมถึงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับล่าสุดของล่าสุดทีมงานเราไปหาข้อมูลมานะครับ
ทางด้านท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็พร้อมด้วยประหลัดกระทรวงสาธารณสุขและ อธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละ ออกมา ยืนยันนะ เนี่ยออกมายืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะครับ หลายท่านเลยค่ะ
จำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านโดสแรกเนี่ย จะทำการ ส่งมอบต่อให้กับกรมควบคุมโรค
เพื่อทยอยจัดส่งวัคซีนโควิดสิบเก้าไปยังจังหวัดต่างทั่วประเทศ
หลายจังหวัดเขาก็ยังเป็นกังวล เล็กไก่กลางเขาก็เป็นกังวลว่าอาจจะไปไม่ถึงตรงเนี้ย ค่ะ
ท่านออกมายืนยันนะครับแล้วก็บอกว่าวัคซีนแต่ละล็อตเนี่ยที่ได้รับส่งมอบ
มีการตรวจคุณภาพอย่างเคร่งครัดนะครับอย่างไรก็ตามครับคุณอนุทินนะครับ
ก็ยืนยันว่าจะไม่มีการเลื่อน ฉีดวัคซีนแล้ว ก็ไม่เคยคิดที่จะเลื่อนด้วยนะ วัคซีนโควิดสิบเก้า
ที่จะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในอนาคตครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วค่ะถ้าหากว่ายังไม่ได้ลงทะเบียน
ไม่ว่าจะเป็นหมอพร้อมหรือชาวกรุงนะคะก็ไทยร่วมใจนะคะ
หรือว่าบางจังหวัดนนพร้อมก็มีแล้วตอนนี้หลายจังหวัดเขาก็จะมีแอปพลิเคชันลงทะเบียนฉีดวัคซีน

ใช่เพื่อการบริหารจัดการที่รวดเร็วยังไงก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
แล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมยังคุยกันถึงเรื่องของโควิดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวในฐานะของพุทธศาสนิกชนเกี่ยวกับโควิดเหมือนกัน

จริงแล้วเนี่ยโควิดมันอันตรายไง
มันไปทุกภาคส่วนมันไม่เลือกพระเลือกคนเลือกคาราวาสอะไรนะ

และล่าสุดค่ะมหาเทรสมาคมก็เลย
มีคำเรียกโรคโควิดเป็นภาษาบาลีด้วย

แล้วจะบอกอย่างไรจะพูดแบบไหนไปดูค่ะ
ไปดูเฟซบุ๊คข่าวของข่าวสารงานพระพุทธศาสนาเลยนะคะ
เผยแพร่เอกสารมติมหาเถระสมาคม
สำนักเลขาธิการมหาเทราสมาคม
เรื่องการใช้ชื่อโรคโควิดเป็นภาษาบาลีค่ะ
คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วนี่แหละค่ะ
มีการนำบทคาถาไล่โควิดมาเป็นบทเจริญพระพุทธมนต์

ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ
เพื่อให้การใช้ศัพท์โรคโควิดในบทเจริญพระพุทธมนต์ถูกต้องตามหลักภาษาบาลี
ทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงนำเสนอมหาเถรสมาคมพิจารณาว่าจะบัญญัติคำว่าโควิดอย่างไร
แล้วตอนนี้มีบทสรุปออกมาแล้วล่ะคุณชิสาครับ ใช่แล้วค่ะบทสรุปนั่นก็คือว่า
ให้ใช้คำว่าโควิโท เรียกชื่อโรคโควิด เป็นภาษาบาลีนะคะ นี่
ภาษาไทยที่เราอ่านกันพูดกันคือโควิดพอเป็นบทสวดมนต์ก็เรียกโควิโท
ครับทำให้ดิฉันนึกถึงเขาเรียกอะไรคะพุทธนสุภาษิตไหมที่บอกว่าอโรคยาปรมาลาภา
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ถูกต้องถ้าอย่างนั้นเมื่อมีโควิโทบัญญัติออกมาแล้ว
เราจะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะอโควิโทปรมาลาภา ความไม่ โอ้โห ไม่มีโรคโควิดเป็นลาภอันประเสริฐ
เออมันน่าจะไปด้วยกันได้ เราไปพูดเองเออเองก็ไม่ได้ก็ต้องถามพระท่านก่อน
นั่นน่ะสิอันนี้อาจจะเป็นการผนวกเองอาจจะไม่ถูกหลักแต่ว่าได้ความรู้ใหม่เรื่องภาษาบาลีด้วย
เป็นเรื่องการให้กำลังใจแล้วกันมองให้เป็นแบบนี้ส่วนเรื่องของการที่จะป้องกัน
วิดจริงก็คือการดูแลตัวเราเองนี่แหละให้มีสุขภาพที่ดี ล้างไม้ล้างมือ
ฝากเตือนกันหน่อยเรื่องนี้ถูกไหมคุณชิสา
เรื่องของการพนัน
เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีจริง
เชื่อไหมไม่เชื่อมาพนันกันไหมล่ะ
พูดไม่ทันขาดคำเลยคุณชนะ แหมได้ที่ไหนล่ะ

คือมันมีเรื่องที่แบบว่าวุ่นวายจริง
เจ้ามือหวยผมพูดแบบนี้เพราะมันไม่ดีนะไอ้หวยเนี่ยอย่าไปเล่น
เจ้ามือเจ้ามือหวยเบี้ยวหนี้เบี้ยวหนี้คนที่เขาแทงหวย
เอางี้มันอนละหมาดเลยล่ะครับ
สามตัวเลยสามตัวเลยอะบนล่างเลยอะ
คือเลขมันจุดออกมาเข้าใจปะจุดออกมาหนึ่งหนึ่งจุดออกมาหนึ่งเห็นเลขปั๊บหนึ่งคือรู้สึกแบบ ตัวเก่าอะ มันจะมาเหรอ
หนึ่งคิดแบบนี้เลยนะ หนึ่งก็เลยแบบอะเอายังไงก็เอา
เนี่ยไอ้คลิปนี้มันฮือฮาครับเขากอดกันเขายินดีกัน
เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลค่ะถูกรางวัลแต่ว่ามันไม่ได้ถูกรางวัล
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเจ้าแม่
เพราะว่าสถานมาสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าแม่ตัวเลขไงแม่น้ำหนึ่ง
หลายคนที่ชื่นชอบเรื่องแบบนี้ผมว่าก็คงจะรู้แหละว่าเป็นใครนะครับ
แล้วทีนี้ยังไงล่ะเขาบอกว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ย
ให้เลขถูกติดต่อกันมาหลายงวดเรียกได้ว่าเจ้ามือ
เจ้ามือหวยใต้ดินหรือถ้าเรียกยาวหน่อยก็สลาก
กินแบ่งแต่ไม่แบ่งรัฐบาลก็คือแบ่งกันเอง
นั่นน่ะสิผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายคือเจ้ามือบางเจ้าต้องประกาศงดรับ
ถึงขั้นหนีกันเลยทีเดียวนะ เออบางเจ้าไม่รับบางเจ้าจ่ายครึ่งหนึ่ง อืม
แต่มีเจ้ามือหวยใต้ดินรายหนึ่งเราบอกกันตรงแบบนี้อ่านกันตรงอย่างนี้เลยนะว่า
แต่พอหลังผลสลากออกมาปรากฏว่าโอ้โหเลขที่ได้มาเนี่ยยังไง

แล้วยอดที่เจ้ามือต้องชำระนะคุณไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านบาทนะคุณชนะ
โอ้โหพอออกมาแบบนี้แล้วยังไงล่ะ
เจ้ามือรายนี้รีบหนีเลยค่ะ
หนีก่อน หนีด้วยวิธีการยังไง
ลบรายชื่อของคนเดินโพยออกจากกลุ่มไลน์ปิดเฟซบุ๊กปิดโทรศัพท์
ปิดบ้านหนีติดต่อไม่ได้เลย เขาก็เลยเดือดร้อนกัน นี่ไง แล้วทีนี้ พอโดนเบี้ยวทำไง
รวมกลุ่มกันครับ เหล่าบรรดาลูกโพย คนถือโพยอะคนส่งโพยอะ เนี่ยไปรวมตัวกันที่บ้านของเจ้ามือรายนี้ มาเลย ค่ะค่ะ
ที่ตำบลพรานกระต่ายอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งจากคำบอกเล่าของลูกโพยนะบอกว่าบ้านหลังนี้มีสองสามีภรรยาเจ้ามือหวยใต้ดิน
ซึ่งมีลูกค้าโพยหวยเนี่ยจำนวนมาก แล้วเขานำโพยมาส่งทุกงวดคือเขาทำตาม
กฎระเบียบที่เขาตั้งกันขึ้นมาเองแบบผิดกฎหมายนะ
เขาบอกว่าเขาก็ทำตามนั้นแล้วทีนี้มันมียอดคนถูกเนี่ยตั้งยี่สิบล้าน
คนส่งโพยเขาไม่มีเงินไปส่งให้อะดิ ค่ะเขาก็ต้องมาที่นี่แหละ
ทีนี้พอปรากฏว่ามาถึงที่บ้านอ้าว เจ้ามือหวยคนนี้ไม่อยู่ซะแล้วค่ะ
ครับปิดการสื่อสารปิดบ้านติดต่อไม่ได้เลยนะคะอืม
ทำให้เจ้ามือนะคะลูกค้าโพยแต่ละคนมารวมตัวกัน
อย่างน้อยก็มาทวงถามอย่างน้อยก็ได้มาเห็นหน้าค่าตาคนที่เดือดร้อนเหมือนกัน
เอาไปฟังเสียงเขาหน่อยนะ ทวงทุกวันทวงตลอดโทรสายไหมเลยพี่ แล้วก็มาทวงที่บ้านก็มีสาบแช่งด่า
ประจานให้ชาวบ้านรู้แบบเยอะๆก็มีแล้วก็ทวงด้วยลูกปืนก็มี โอ้
จะมายิงก็มีแบบบอกว่าถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะจ่ายด้วยลูกปืนเองอะไรอย่างนี้
ของหนูเอาแชทหนูที่คุยกับเขาเนี่ยเขาไปลงเฟซหาว่าหนูแบบไปโกงเขาหาว่าหนูอมเงินเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้รับความเดือดร้อนกันไปกลุ่มคนกลุ่มนี้ยอมรับเลยนะว่าเสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกมากเพราะว่าโดนโกงไปแต่อย่างนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของหวยใต้ดินมันผิดกฎหมาย
แต่เอางี้ละกันเขาเองก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยที่ถูกรางวัลทุกคนเข้าใจด้วยนะว่าคนที่ส่งโพยเขาก็โดนโกงเหมือนกัน

แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะสืบหาเจ้ามือตัวจริงรายนี้มาดำเนินคดีต่อไป

ถ้าหากว่ามีคำถามต่อนะ
ถ้าหากว่าคนเดินโพยไปแจ้งความล่ะเออว่าถูกโกงอะจะเป็นยังไงไหม

เพราะคุณก็ทำอาชีพที่ไม่ถูกกฎหมายไง

แล้วคนคนที่แทงหวยเอาพูดตรงอย่างนี้

ก็ผิดผิดกฎหมายไงคุณเล่นหวย

เออเนี่ยค่ะเรียกว่ามันผิดเลยอะ

มีหลายคนที่เล่นหวยพูดกันอย่างนี้
แล้วแล้วได้รางวัลได้เงินอะ

ในเมื่อมันผิดกฎหมาย เพราะงั้นชัวร์ที่สุดก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันถูกต้องตามกฎหมายหรือ
ที่น่าสงสารน้องน้องน้องไดโนเสาร์เขาโดนเท ว้าว โอ้โห นี่แหละครับจูราสสิกปาร์คของจริง
มากันหลายตัวมากเลยค่ะ คือถามว่าโดนเทยังไง
บอกสิ อ้าว ก็มีคนจองไว้แล้ว แต่เทครับ
ไม่มาซื้อไม่มารับไปอย่างนี้ เอออะคนที่เป็นเจ้าของก็คือร้านวงพาณิชย์อ้อมใหญ่
ที่เขาเป็นร้านรับซื้อของเก่าทุกประเภทจำได้ไหม
ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางร้านปิดการขายไดโนเสาร์สิบเอ็ดตัวไปแล้ว
ในราคาห้าล้านห้าแสนหรือจะแยกขายอะไรก็ว่ากันไป
แต่เอาจริงปิดการขายไปแล้วเขาบอกว่าน้องได้บ้านใหม่ทุกตัว
โดยสองในสิบเอ็ดตัวมีคนซื้อไป เศรษฐีชื่อดัง ก็คือ
คุณตันคุณตันนักธุรกิจเครื่องดื่มชาเขียวชื่อดัง

ริง แต่เขาไม่นับญาติไหมล่ะ

ล่าสุดครับทางร้านวงพาณิชย์อ้อมใหญ่
ออกมาประกาศขายไดโนเสาร์อีกแล้ว

แต่มันขายได้แค่สองตัวครับคุณชนะครับ

ขายตัวที่หกคือที่วงไว้เนี่ยตัวนี้
ครับ กับตัวที่แปด นะคะกับตัวที่แปด

มันยังเหลืออีกเก้าตัวครับเก้าตัวยังไง

แต่แต่ผ่อนเนี่ยเดือนละร้อยสองร้อยได้นะ
โหทั้งชีวิตนี้จะจ่ายหมดไหมคะ

เออเอาน้องก็เลยออกมาร้องเพลงว่า

ที่ฉันกำลังฟังเพลินเลยแหม

โปรดิวเซอร์บอกมาในหูอย่าร้องเยอะมันติดลิขสิทธิ์
งั้นไม่ต้องร้องเพลงไม่ต้องร้องเพลงนะแต่ถ้ามีโอกาส
ถ้าไหวถ้ารู้ว่าซื้อไปแล้ว
จะไปใช้ประโยชน์อะไรก็ลองดูไดโนเสาร์ตัวจริงเสียงจริง
มันคำรามถ้ามันเคลื่อนไหวได้นะคุณผู้ชม
อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะ
อีกหนึ่งเรื่องแปลกค่ะคุณผู้ชมเกริ่นเอาไว้แล้วนะคะ
ช่วงต้นรายการเนี่ยว่าจะพาไปดูปู
ไปดูปู จ้าปูทั่วไปมันไม่แปลกเราไม่พาไปดู
แต่ปูที่จะพาไปดูนี้มันแปลกมันมีสองเพศค่ะ
นี่นี่ปู เออนี่ปูใครเห็นก็รู้จักแหละเออเออมันว่ายน้ำกินอาหารไปนะ
แต่อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมปูเนี่ยมันมีเพศอะถ้าคนกินปูบ่อยรู้จักปู
ก็จะพอแยกมันได้ว่ามันมีลักษณะอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
แต่จะบอกว่าปูที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะถูกพบแล้วก็จับขึ้นมาโดยชาวประมง
ในรัฐแมลี่แลนด์สหรัฐอเมริกาปูที่จับมาได้เนี่ยมันเป็นทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยคุณชนะ

ไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปอะไรใครนะคือเขาเรียกว่าปูกระเทย
มีทั้งเพศหญิงเพศชายอยู่ในตัว พอไปเรียกมันปูกระเทยเท่านั้นแหละมันตอบกลับมาเลยนะ

เข้าใจได้แหละคนรู้ก็รู้แหละ
ในทางวิทยาศาสตร์นะเขาเรียกว่าสัตว์สองเพศมันเกิดขึ้นในช่วงระหว่างการพัฒนาโครโมโซม
ทำให้ออกมามีโครโมโซมเป็นสองเพศในตัวเดียวกัน

ซึ่งมันเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับปูได้ยากมาก
ยากจริงแล้วมาเจอแบบนี้นะคุณผู้ชมก็คือฮาแหละ
ซึ่งปูตัวนี้นะคะขนาดลำตัวสี่นิ้วครึ่ง

ทีนี้ให้คุณผู้ชมสังเกตภาพนี้เลย
ถ้าปูตัวผู้เราจะเรียกอะไรตับปิ้งใช่ไหม
ตรงท้องมาเนี่ยถ้าตัวผู้มันจะเป็นแหลม

ส่วนปูตัวเมียตะปิ้งมันจะใหญ่

ส่วนปูที่มีส่วนผสมระหว่างสองเพศอยู่ตรงกลางเนี่ย

แต่ก็กล้ามเล็กอีกเหมือนกัน

เออแต่ตัวมันใหญ่นะแต่ตะปิ้งมันเบี้ยวเห็นไหม
มันจะแหลมก็ไม่แหลมจะป้านก็ไม่ป้าน

เอาแบบนี้ละกันชาวประมงที่เขาจับขึ้นมาได้กับเจ้าปูตัวนี้ก็
บริจาคเจ้าปูเนี่ยนะฮะให้กับพิพิธภัณฑ์

เดลมาว่าเพื่อให้อยู่สบาย

เพื่อเป็นการไปวิจัยกันต่อและให้มันอยู่แบบสบาย
อยู่ในที่กว้างอยู่ในแท้งใหญ่
เออเขาจะได้ให้คนมาศึกษาต่อไป
ดีแล้วแหละให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูแล
ถ้าหากว่าอยู่ในมือคนไทยเนี่ยคุณเชื่อไหม

มีแป้งมีทูบมีเทียน

ก็ว่าไม่ได้บ้านเราอยู่กับเรื่องของความเชื่อ

ดูให้เป็นเรื่องของความแปลกแล้วก็เรื่องของวิทยาศาสตร์

มาบ้านเราไปที่ราชบุรีกันหน่อยคุณผู้ชม
ชาวสวนพึ่งไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

ทำไมตัวมันแบบเล็กแบบนี้
ไม่เคยเห็นเลยแต่ว่ามันอันตรายแล้วมันน่ากลัวมาก

หรือจะเป็นปริงเข็มยังไงไปดูค่ะ
ผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลว
เขาโพสต์คลิปและข้อความเตือนภัยนะบอกว่า
บอกหน่อยได้ไหมวันนี้เนี่ยที่เห็นในภาพนี้คือตัวอะไร
มันเพิ่มปริมาณมากขึ้นในลำห้วยบ้านเรา

ระวังกันด้วยนะคะแล้วคุณชนะดูตัวมันจิ๋วมากเลยอะ
คือมันแทบจะมองไม่เห็นจริงนะถ้าไม่สังเกต
แล้วก็เนี่ยตอนนี้ล่าสุดนะครับ
ทีมงานของเราเนี่ยก็เดินทางลงไปยังพื้นที่นะครับ
ที่สะพานห้วยน้ำหนักบ้านห้วยน้ำหนักอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ไปทำไมไปเจอกับน้องมนฤดีทูแห่ง
เป็นสาวชาวสวนพึ่ง
ที่ลงไปอาบน้ำใน ห้วย ลำ พาชีแล้ว ก็โดนเจ้าสัตว์ตัว นี้คล้าย ปิงเข็ม มาเกาะทุกวัน แล้ว เราได้ รู้ข่าวไหมว่า ว่า ตอนนี้มันมีปัญหา
แล้วก็ดูดเลือดตามแขนตามขา
เธอบอกว่าภาวะเลยนะไม่ กล้าแล้วอะ ค่ะ
ไม่กล้าแม้กระทั่ง จะตักขันตักน้ำเอาน้ำตักตักน้ำขึ้นมา
เออเข้าใจได้คุณคุณกลัวปลิงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
กลัวพูดไม่ค่อยถูกแล้วเนี่ย

คืออย่างนี้น้องมนฤดีบอกว่าปกติตัวเธอกับเพื่อน
จะลงอาบน้ำที่ห้วยลำพาชีตรงนี้ทุกวันเลยค่ะ
แต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนี่นะก็เกิดเหตุการณ์แปลกขึ้น
อยู่เนี่ยสังเกตว่าที่แขนและขาเหมือนมีตัวอะไรมาเกาะ
เธอเองบอกโอ้โห ตกใจมากกลัวมาก
ก็เลยรีบเอาน้ำมาล้างแล้วก็ปัดทิ้งไปจากตัว

หลังจากขึ้นมาจากน้ำนะเธอบอกว่า
อาการก็ไม่ได้มีผิดแปลกอะไร
คือไม่ได้มีอาการแพ้หรือเจ็บป่วยหรือมีรอยแดงอะไร
แต่รู้ว่ามันไม่ปกติเธอเองยังภาวะอยู่เลยอะค่ะ

ก็เอาขั้นมาแล้วก็อาบน้ำ
ต้องอัพทีละขั้นแล้วก็ดูค่ะ

ทรมานน่าดูนะ
เนี่ยครับเธอเองบอกว่ายังกลัวอยู่เลยนะ

ผู้ใหญ่บ้านนะเนี่ยคนนี้คือคุณปียะดำรงจิตประสงค์

ตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านหยุดก่อนหยุดลงไปเล่นน้ำบริเวณนี้ก่อน
แล้วก็รีบแจ้งประมงจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบอย่างเร่งด่วนต่อไปนะครับ
เมืองต้นสันนิษฐานว่ามันคือตัวอ่อนของปลิงควาย
ถ้าหากว่ามันไม่ได้เกาะที่ตามแขนตามขาแต่ถ้ามันเข้าตามทวารต่างอะ
อันตรายนะคุณ เนี่ยเข้าหูเข้าอะไรเออใช่ไหม
เข้าทวารหนักอุ้ยไม่อยากคิด แค่คิดใจคอไม่ดี งั้นพักดีกว่า
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาอ่านกันนะจ๊ะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้นะฮะ
บอกเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยยินดีเป็นอย่างมากเพราะว่าอะไร
ผู้ประกอบการร้านค้าและนักท่องเที่ยวครับได้เฮเมื่อมีการคลายล็อกเปิดหาดบางแสนแล้ว
เอางี้ละกันคุณผู้ชมครับกลับมาต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์กันมาเยอะนะครับแต่ละข้อความแต่ละไอเดียนี่ถือว่าดีทั้งนั้นเลยที่ผ่านมาทาง
ช่องทางไลน์ในการเปลี่ยนชื่อเจ้าโควิดนะครับให้เป็นการบอกกันให้ตระหนักถึงความอันตรายของเจ้าโควิดนะครับ
อย่างเช่นไวรัสกินปอด
โอ้เรียกอย่างนี้เลยแทนชื่อโควิดต่อไปก็ไวรัสกินปอดไวรัสกินปอดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไวรัสกินปอดแล้วฉันที่ดูแลและรักเธอดีมาตลอดมันไม่กินใจเธอบ้างหรือไง
ดิฉันได้ยินคุณพูดแบบนี้มานานมากตั้งแต่โควิดระลอกแรกแล้วอะค่ะ
นี่ยังยังจะจำประโยคนี้พูดอีกเหรอคะ?
ไม่ค่อยมั่นใจเลยเอาเป็นว่าได้แค่รอยยิ้มไม่ได้เสียงฮาก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ให้ผ่านผ่านไปนะแต่ถ้าใครคิดได้ดีกว่านี้นะ ผ่านผ่านไป
ส่งมาคุยกันหน้าจอไลน์ตรงนี้เลยคุณผู้ชมว่าถ้าเรียกชื่อโควิดใหม่ได้เนี่ยจะเรียกชื่ออะไรกันดีนะจ๊ะ
แต่ว่าตอนนี้จะพาคุณผู้ชมเตรียมออกเดินทางไปท่องเที่ยวที่บางแสนพัทยากันหน่อย
หลายคนเอาไปได้เหรอเขาปิดไม่ใช่เหรอปิดแต่ตอนนี้เปิดแล้วนะจ๊ะเอาเตรียมเที่ยวกันเลยจ้า
ถ้าชายหาดทะเลบางแสนที่ชนบุรีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมผู้คน

ค่ะหลายคนอาจจะหวนคิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะ
ทำไมที่นี่ถึงเป็นที่นิยมหนึ่งล่ะใกล้กรุงเทพ
เดินทางสะดวกนะคะอาหารการกินก็มากมายหลากหลายแล้วคุณดูเสียไหม
โอ้โหร้านรวงเยอะแยะนะมีร่มมีเตียงผ้าใบอะไรรอเพียบเลย
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองแสนศุกร์เขาก็เดินออกสำรวจตรวจตราตามแนวชายหาดเหมือนกันนะ
ก็คือเป็นการเตือนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยด้วยและที่สำคัญห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะคุณ
อะภาคส่วนผู้ประกอบการชายหาดนะครับ
แม่ค้าขายของทะเลอาหารทะเล
เขาเนี่ยต้องอยู่ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขนะ

มีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการลูกค้าเพื่อความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ทีมงานรายการคู่กัดสะบัดข่าวไปคุยกับผู้ประกอบการชายหาด
แต่ละคนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บอกดีอกดีใจมาก
ทางจังหวัดเปิดโอกาสให้ทำมาหากินได้อีกครั้งหนึ่ง
ตัวพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการก็หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเหมือนเดิม
จะได้มีรายได้บ้างนะ

บอกเลยว่ามาวันนี้จะจัดโปรโมชั่นเลย
ใครมาคนแรกขึ้นฟรีเลยจ้า
ดีเลย เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคนก็อยากเที่ยวผู้ประกอบการเองก็อยากจะให้บริการ
แต่สำคัญคือทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันนะ
ต้องใส่หน้ากากล้างมือให้สะอาดเว้นระยะห่าง

เพราะถ้าคุณละเลยเพิกเฉยมาตรการ

คือพอเปิดแต่ละครั้งอันนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใหญ่
มันก็จะมีภาพว่าหลายคนเนี่ย
พากันไปเที่ยวแบบเยอะ

เอาเป็นว่าถ้าคุณเห็นลักษณะภาพแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เอาเป็นไปได้นะ

ก็เลื่อนไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง
ถูกต้องช่วงเวลาว่างโล่งค่อยไปกัน
ไปดูเรื่องราวของคู่รักคู่นี้กันหน่อย
เขาว่ากันว่าเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากัน
อย่านะอย่าสอนขับรถให้กันและกัน

สอนขับรถกันทีไรมีเรื่องทุกที
เออนั่นสิเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ

อะ ต่อไปเอาเบรกมือลง
ใช่ต้อง อะ เข้าเกียร์

ไม่ใช่ไปจับตรงโคนเกียร์เนี่ย

แม่ที่รักก็ไม่เคยขับรถไง

จับให้มันถูกจับตรงที่หัวเกียร์

จับตรงนั้นอย่าไปจับที่โคนเกียร์

ต่อไปที่รักต้องบอกดีนะบอกให้ชัดเจนนะคะ

คือแต่พอในโลกแห่งความเป็นจริงคุณผู้ชมครับ

จนปัจจุบันนี้ยังนั่งรถด้วยกันไม่ได้เลย

ไม่ได้สอนขับรถแค่นั่งรถไปด้วยกัน

คนหนึ่งก็บอกเลี้ยวสิไปทางนั้นสิ

พักทะเลาะกันตีกันโอ้โห

นี่คุณเอาเรื่องของคุณพ่อคุณแม่คุณมาเล่าเลยเหรอ?

เป็นเรื่องของการขับรถแหละยังไงก็ตามฝึกหัดแบบนี้นี่ดี
สุดท้ายก็เคารพกฎจราจรขับรถด้วยความปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม
กันบ้างก็ไม่เป็นไรเข้าใจแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองแบบ ชื่นชม

เพราะว่าเป็นนโยบายดีของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบูรณ์
โรงเรียนที่ว่านี้เขาทำอะไรดีถูกใจผู้ปกครองไปดูกันหน่อย
นี่ค่ะประกาศนี่เลยประกาศจากโรงเรียนพดุงวิทย์
ลมศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์บอกว่านโยบายปีหกสี่ปีการศึกษานี้นะ
นักเรียนไม่ต้องซื้อชุดลูกเสือเนธนารียุวกาชาติไม่ต้อง ครับ
ใส่ชุดเดียวได้เลยแต่ถ้าหากว่าถึงเวลาต้องทำกิจกรรมลูกเสือ

ผ้าพันคอผืนเดียวก็เป็นลูกเสือได้
ก็ได้เหมือนกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมได้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพเขายกตัวอย่างเป็นการ์ตูนให้
ส่วนเรื่องรองเท้าคู่เดียวมีคู่เดียวใส่ไปเลยทุกชุด
สมัยผมเรียนมันจะต้องมีสีน้ำตาลมีสีดำสีขาว

รองเท้าผู้หญิงเนี่ยมันต้องเป็นรองเท้าสีดำคัชชู

เดียวเลยนะแบบนี้ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็เลยแบบชอบมากเลยค่ะคุณครู

ป้องกันนักเรียนใส่ชุดหลงวัน

วันนั้นเป็นวันที่เขาใส่ชุดนักเรียนธรรมดาไปโรงเรียน
ตัวผมเข้าใจคิดว่าอ้าววันนี้เป็นวันที่ต้องเรียนลูกเสือ

ผมก็ใส่ชุดเต็มยศลูกเสือไปเลี้ยง
โอ้โหมีหมวกมีอะไรคะผ้าพันคอ

โอ้โหแล้วตอนที่เข้าไปเคารพเพลงชาติ

คนอื่นชุดนักเรียนผมชุดลูกเสืออยู่คนเดียว
คุณไม่กลับบ้านไปเปลี่ยนเหรอคะ แม่ไม่ยอมมารับ
ต้องทนเรียนต่อไป เออนี่แหละต่อไปจะ ถูกต้อง
แก้ปัญหานี้ได้แล้วนะคะใส่ชุดเหมือนกันทุกวันเลยประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงของโควิดแบบนี้ด้วย เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวนะ
คุณผู้ชมพลาดได้ยังไงพลาดได้ยังไงนี่
เธอคนนี้เธอคนนี้บอกว่าอะไร

อย่าไปทำให้เขารู้ว่าเรานั้นเสียใจ
และจะทำแบบไหนตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าวในช่วงสุดท้ายนี้ต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก่อน คุณเชนธนาไตรฉัตรและคุณเอลิน สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ นี่เลยนะฮะเป็นการมารายการนี้ครั้งแรกเลย เออก็ดีฮะดีใจครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นไงครับ นั่นสิ

ปัดโดนเท มันเศร้านะแต่มันก็ต้องกลบเกลื่อนหน่อยเต้นกลบเกลื่อนสยบความ
คุณเทเขาเหรอคะ คือแบบว่าสาวๆนี่นะโอ้โหยืนเรียงกันเลยนะ บอกว่าบอกคน เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เลือกได้เลย จริง
กันเลยอะ แย่งกัน แย่งคุณชนะ
กระทืบ ยืม ตังค์ เขาอะยืมตังค์เขาแล้วไม่จ่ายไง ไม่น่าเล่น เลย อ๋ อ นั่นไงแหม อย่าง นี้เองที่เขาเรียกว่าสาวๆติดพันเยอะนะฮะคืนเขาหน่อยคุณก็คืนเขาอย่าไปทำให้เขาเสียอกเสียใจ อย่างนี้แหละ เขาเรียกว่ามี ผู้หญิงติดพัน คนละพัน สองพันสามพัน
รายการต่อไปติดตามกันด้วยข่าวเย็นไทยรัฐ
โอ้โหคู่พระคู่นางแห่งวงการผู้ประกาศข่าว
ส่วนเราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพน่ารักนะครับของเด็กน้อยกับพี่เลี้ยงจำเป็น
รักขนาดไหนไปติดตามช่วงนี้หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป